เราก็ได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วค่ะ

ดูสินี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยฉันมี
ฝั่งนี้นาฬิกาเนี่ยรีบไปไหนเนี่ยฮะ
ก็ดูดินี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย แล้วทำไม
ก็อืมก็นี่เลยน้องมินเขาจะพาไปร้านหนึ่งที่น่ารักมาก
เอาใจสำหรับคนไหนที่รักหมี

ประหยัดบรรยากาศก็ดีอะโธคิดดูสิ

วันนี้จะไปกับมิ้นเหรอเนี่ยตายแล้ว

อย่าสั่นไม่เลิกคุณผู้ชม รู้ละ

ฮัลโหล มิ้นท์เหรอ อ๋อ

ทำไมฉันต้องเงียบด้วย หยุด

เจ๊อยู่หลักสี่แล้วแล้วเดี๋ยวเจอกัน

เออเสียงวิทยุมันเข้า ที่พักหลักร้อย ของอร่อยหลักสิบ

หลักสี่เจ๊ไปทำไมหลักสี่นัดโชคชัยสี่
โอ้ยนี่หูเพี้ยนเหรอเนี่ยแก่แล้วใช่ไหมเนี่ยฮะ
อะไรนะหลงทางอีกโอ้ยเอางี้เจ๊งั้นเจ๊หลงไปเลยนะ
นี่ไม่รอแล้วนี่หิวมากแล้วใกล้ถึงร้านแล้วด้วย
ไม่รอไม่รอ ขอเทนะเจ้งานนี้ ไปแล้วบาย
คุณผู้ชมดูสิคะเจ๊แอร์เนี่ยนะคะหลงลืมแล้วค่ะ
แก่ก็อย่างเงี้ยไปก็ผิดที่มาก็ไม่ทันเวลา
เอาอย่างงี้มินไม่รอแล้ว เดี๋ยวขอตัวนะคะ
ไปหาของอร่อยหลักสิบมาให้คุณผู้ชมดูดีกว่าว่าจะเป็นร้านไหนตามไปเลยค่ะ
แหมตอนนี้เนี่ยอยากเข้าไปดูบรรยากาศข้างในแล้ว อย่ารอช้าตามมาเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะภายในร้านนะคะ โอ้โห บอกเลยว่าแตกต่างมากๆจากข้างนอกเข้ามารู้สึกถึงความเป็น modern นะคะ
ดูแบบเรียบๆง่ายๆดูสะอาดตาน่านั่งสุดๆเลยค่ะ
เหมาะมากๆสำหรับใครนะคะ ที่อยากจะมานั่งอ่านหนังสือ หรือว่านั่งทำงานก็สามารถเลือกโซนได้
แต่ว่าส่วนใหญ่นะโซนบนเนี่ยจะมีความเป็นส่วนตัวแล้วก็เงียบค่ะ
เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยว่าไงสีดาหิวแล้วใช่ป้ะบัวเผื่อนอยากกินอะไร
บัวเผื่อนบอกว่าอยากกินของอร่อยหลักสิบแล้วล่ะค่ะ ไม่รอช้า เดี๋ยวเราไปชิมของอร่อยหลักสิบกันเลย
โอเคเนาะอร่อยใช่ปะ เฮีย ชุชุ
ชัวชัวนี่มาเป็นกระทะเลยค่ะคุณผู้ชม
แหม หน้าตานี่ดูไฮโซมากๆเลย ชิมกันเลยดีกว่า เมนูแรกนะคะ นี่หน้าตาดูดีสุดๆ
อันนี้เนี่ยนะคะคือสปาเกตตี้ pan fried pork นั่นเองค่ะ
นี่เดี๋ยวเรามาลองชิมเลยนะคะ
เครื่องเนี่ยมันถึงพริกถึงเครื่องเทศพริกไทยนี่ ขึ้นจมูกเลยคือมันเข้มข้นมาก
แต่ว่าไม่ได้ถึงขนาดเผ็ดร้อนนะคะ คือกินแล้วมันรู้สึก กลมกล่อมมาก
แล้วสปาเกตตี้เขาก็ใช้น้ำมันมะกอกนะ แล้วก็โรยด้วยพริกไทยดำคือกินแล้วแบบเข้ากันสุดๆ
จานนี้เนี่ยนะคะ ราคาเพียงแค่ เก้าสิบห้า บาทเท่านั้น
ยังไม่หมดค่ะของคาวยังมีอีกทาดา
นี่เก๋ไก่มากเขาเสิร์ฟมาเป็นกระทะเลยนะคะ กับอันนี้ค่ะ
ข้าวไข่ข้นกระเพราไก่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ
จะบอกว่าอันนี้ก็เด็ดไม่แพ้กันคุณผู้ชมคือร้านนี้เนี่ยของคาวเขาก็เน้นรสชาติแบบว่าไทยๆเลยนะคะ
ไข่นุ่มๆ บวกกับเนื้อไก่ที่แบบคำพอดีคำนะคะ ชิ้นเล็กๆค่ะ กัดเข้าไปแบบกรึบๆ ใบกะเพราหอมๆ
ราคานะคะอยู่ที่ เก้าสิบห้า บาทค่ะ
อะตอนนี้จบของคาวไปแล้วก็ต้องต่อด้วยของหวานกินคาวก็ต้องกินหวานถูกไหมคะ
แต่ว่า ขนมปังที่นี่คือใหญ่มากจริงนะคะ แล้วก็เสิร์ฟมาพร้อมกับวานิลานะคะ ไอศครีม แล้วก็วิปครีมนั่นเองค่ะ
มันหอมหวานอร่อยกรุบกรอบที่บอกว่ากรอบเพราะอะไรรู้ไหมคะ ข้างนอกค่ะเขาทำนะคะ ตัวโทสต์เนี่ยคือกรอบแล้วก็นุ่มในค่ะ ราดน้ำผึ้งมาอย่างดีกินคู่กับไอศครีมวานิลาถ้าใครชอบหวานหน่อยก็ปาดวิปครีมเข้าไป สุดยอดมากๆเลยค่ะ จานนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ เก้าสิบห้า บาทเท่านั้น
มาต่อกันที่นี่แพนเค้กนั่นเองแพนเค้กแผ่นใหญ่มาก อันนี้เนี่ยนะคะเป็นแพนเค้กโรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งนั่นเองค่ะ
ตัวแพนเค้กเนี่ยนะคะก็หอมค่ะ แล้วก็หนานุ่ม
เคี้ยวเข้าไปแล้วมันรู้สึกถึงความนุ่มหนึบหนึบ
แล้วก็ความหวานของไอซิ่งข้างบนนะคะ กินกับไอศครีมวานิลา

ศครีมที่เนี่ยจานนี้ค่ะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ แหมเป็นยังไงคะ มาที่เมนูน้ำบ้างดีกว่า
อันนี้ อื้อหือ สีสันแบบนี้นะคะ อันนี้คือมาแลงกาเบอร์รี่
คือแบบว่าสีสันหน้าตาน่าทานมากอะ
ดื่มเข้าไปแล้วแบบสดชื่นสุดๆ fresh มากๆ
รู้สึกถึงความสดของผลไม้เลยนะคะตระกูลเบอร์รี่ต่างๆที่ปั่นลงไป
คือมันสดจริงๆค่ะ แล้วมันก็หอมเปรี้ยว
เหมาะสำหรับใครที่กำลังล้าๆเหนื่อยๆมานะคะ มาทานน้ำสดชื่นแบบนี้เลยค่ะ
อันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดสิบห้า บาทนั่นเองค่ะ
ยังไม่หมด นี่เขายังมาต่อกับอันนี้
ใครที่ชอบแบบว่าชานะคะ หอมๆ อันนี้เป็น peach tea
ชากลิ่นพีชนั่นเองค่ะนี่
อันนี้หอมมากเลยอะ อันนี้กลิ่นพีชมาเต็มๆเลยคือเนี่ย
ทานไปแล้วยังรู้สึกว่ามีกลิ่นหอมอยู่ข้างในลิ้นเลยอะค่ะ
แก้วนี้นะคะ สดชื่นเช่นเดียวกันค่ะ ราคาอยู่แค่ เจ็ดสิบ บาทเท่านั้น
ร่อยเด็ดทุกเมนูสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่อยากจะมานั่งทานอาหารอร่อยๆ
ซอย หกสิบหก นั่นเองค่ะ ร้านนะคะเปิดทุกวันเลยค่ะ วันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เปิดตั้งแต่ สิบโมงครึ่งค่ะ ถึง สองทุ่มครึ่ง
แต่ว่าถ้าเสาร์อาทิตย์เปิด สิบโมงครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งนั่นเองแม่เจแอ เจปุ๋ยฝ้ายไม่ต้องอิจฉานะคะ
ครั้งนี้เจ๊แอร์เบี้ยวมินเอาเป็นว่าครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกตอนนี้ขอไปเล่นกับเพื่อนก่อนนะ

อืม

ตีเลยอะผ่านผ่าน
น่ากินออดไปเลยอะสปาเกตตี้ของโปรดฉันเลยอะ
ไม่ต้องเขาบอกโชคชัยสี่ฟังเป็นหลักสี่
ก็ใช่อะสิหูเป็นอะไรฮะ
หูนี่เป็นอะไรแก่แล้วใช่ไหมมาถึงฟังเพี้ยนอย่างนี้

เร็วมากเลยค่ะคุณผู้ชม
ผมบอกเลยนะคะว่าถ้าใครเนี่ยนะคะที่อยากติดตามรายการของเรานะคะ สามารถเข้าไปติดตามพวกเราได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะแล้วถ้าคุณผู้ชมยังไม่จุใจนะคะเปิดทีวีมานะคะวันพุธพฤหัสศุกร์
จะต้องเจอกับพี่สาวของเราสองคนนะคะพี่อ๋อมแล้วก็พี่ไอซ์ที่จะมามอบความสุขให้ทุกคนอีกแน่นอนค่ะ
วันนี้นะคะเราสองคนต้องขอลาไปก่อนค่ะ และพบกันใหม่นะคะ
สวัสดีค่ะ